คุณผู้ชมฮะจำคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ได้ไหมฮะ
กลายเป็นคดีดังแล้วก็มันมีเรื่องดราม่า
เกี่ยวกับคนในครอบครัวลุงพลป้าแตนเอ่ย
กลายเป็นคนชื่อดังไปแล้วคราวนี้มาถึงคิวของลุงพลป้าแตนแล้วนะฮะ
จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จ นะฮะอะวันนี้ลุงพลป้าแตนก็มาเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ ใช่
ซึ่งเมื่อเช้านี้ตำรวจได้เชิญตัวลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพา
แล้วก็ป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพมาที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
เกือบจะลืมคดีนี้ไปแล้วสินะฮะ

แต่ทีนี้มีความคืบหน้าตรงที่ว่าต้องเชิญทั้งสองคนมาเพื่อสอบปากคำ
ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติม
พร้อมกับเข้าสู่กระบวนการใช้เครื่องจับเท็จ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ในคดีน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง
จังหวัดมุกดาหารที่หายตัวออกไปจากบ้าน
แล้วก็เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำบนภูเหล็กไฟนะครับ
แน่นอนแล้วครับกองทัพสื่อมวลชนไปรอทำข่าวในครั้งนี้นะฮะ
ตำรวจขับรถกระบะนำตัวลุงพลและป้าแตน
เข้าประตูบริเวณด้านข้างของศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง

ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปภายในเพื่อทำข่าว
เราก็แอบส่องอยู่นอกรั้วแบบนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็งุนงงอุตส่าห์มารอตั้งแต่เช้า
อยากจะเข้าไปทำข่าวข้างในด้วยนะครับ

ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าตำรวจได้นำผู้เกี่ยวข้อง
ก็คือคนในครอบครัวของน้องชมพู่มาเข้าเครื่องจับเท็จ
เกือบครบทุกคนแล้ว

เป็นภาพเก่าตอนที่มีการแถลงใหญ่ในคดีนี้นะฮะ
ที่เราก็จำกันได้ว่าเราติดตามความคืบหน้ากันมานะครับ
ส่วนการที่นำญาติของครอบครัวน้องชมพู่มาเข้าเครื่องจับเท็จ

ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
สดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่

ก็เป็นคนแรกที่ผู้เชี่ยวชาญได้สัมภาษณ์
แต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องจับเท็จ
เป็นการสัมภาษณ์ปากเปล่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จากนั้นทุกคนซึ่งเป็นญาติก็ถูกผู้เชี่ยวชาญสัมภาษณ์

ใช้เวลาในการสัมภาษณ์แล้วก็ต้องติดตั้งเครื่องจับเท็จสามชั่วโมง
เริ่มจากพ่อของน้องชมพู่ก่อนก็คือนายอนามัย
ตามมาด้วยแม่ของน้องชมพู่ก็คือนางสาวสาวิตรี
ต่อมาวันที่หกมกราคมช่วงเช้าเป็นคิวของน้าบ้างนะครับ
น้าตายนะครับหรือว่านางจุไรพร
ช่วงบ่ายก็เป็นคิวของสามีน้าตายก็คือนายเสริม
ส่วนวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาช่วงเช้าเป็นคิวของณแตคุณนายนรินทร์
ช่วงบ่ายเป็นคิวของนางสาวสายฝนหรือว่าน้ำฝนนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งเจ็ดคนได้เดินทางกลับหมู่บ้านกกอก
โดยรถตู้ของสพกกตูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และอย่างที่บอกว่าวันนี้ก็เป็นคิวของลุงพลกับป้าแตนนะครับ
ลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่ายูทูปเบอร์นะ

ถึงเรื่องที่จะมาเข้าเครื่องจับเท็จ
โดยลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้สึกกังวล
พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้นะครับก็จะเดินทางเข้าไปที่

เพื่อที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ก็ทั้งลุงพลป้าแตนเองก็ต้องเดินทางไปคู่กันนะครับ
ก็ได้รับคำเชิญนะครับจากท่านรองนะครับ
ท่านรองชัดชัยนะครับ มาหาที่บ้าน

เย็นนี้พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการเข้า

ตามที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาผ่านสื่อไปแล้วว่า
ถ้ามีการเข้าเครื่องจับเท็จเราก็ยินดีนะครับ

เพื่อที่จะให้ความบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์
ในทุกทุกมิตินะครับทุกขั้นตอนนะครับ
เราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตลอด
นี่ฮะโอ้ไม่เห็นหน้าค่าตามานานนะ

ก็มียูทูบเบอร์ลงคลิปของลุงพล
ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยนะฮะ
โดยลุงพลป้าแตนได้ไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนโสระพีแล้วก็ปู่ยศสุวรรณาคา

แล้วก็ยังนำทูบไปไหว้สารเพียงตาข้างบ้านของลุงพล
ใกล้กับริมคลองอีกด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้หมอปลาออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคุณนะ
หมอปลาบอกว่าไม่ได้ติดต่อกับลุงพลแล้ว
ลุงพลมีคนรอบข้างเยอะแล้วนะ
เมื่อก่อนเคยบอกว่าจะช่วยจริงแต่ตอนนี้ไม่ช่วยแล้วนะฮะ
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
และไม่ขอก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับ

หากใครให้เบาะแสตำรวจจนนำไปสู่การจับตัวคนร้ายได้

จะให้รางวัลตามที่เคยประกาศไว้เหมือนเดิม
คือ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
พูดถึงกระบวนการในการสอบประคำ
เข้าเครื่องจับเท็จของลุงพลป้าแตนหน่อยนะครับ
ซึ่งก็บอกไปว่าทางเจ้าหน้าที่รับตัวลุงพลป้าแตนนะครับ

นำตัวเข้ามากองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคหนึ่งปฐุมธานี
ตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบห้านาทีเมื่อเช้านี้

ปิดประตูทันทีเป็นเขตห่วงห้ามพิเศษนะครับ

มีรายงานว่ากระบวนการสอบสวนเริ่มต้นขึ้น
ตั้งแต่สิบนาฬิกาสามสิบนาที

กระบวนการสัมภาษณ์นั้นจะมีทั้งนักจิตวิทยา

เพื่อสังเกตอากับกิริยาท่าทางต่าง
ในการตอบคำถามแต่ละคำถาม

รวมทั้งใช้เครื่องมือในการตรวจจับ

คือต้องดูไงว่าเพราะว่าถ้าเกิดคนโกหกใจจะเต้นแรง
สำหรับขั้นตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ
ทางกฎหมายเพื่อนำไปประกอบสำนวนทางคดีนะครับ

ไม่ใช่จุดชี้ขาดที่จะสามารถยืนยันความ
ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ได้แต่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีได้นะครับทั้งนี้มีรายงานอีกนะฮะว่ากระบวนการในครั้งนี้ทั้งสองคนคือลุงพลและป้าแตนเนี่ยอาจจะถูกใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเก้าชั่วโมง
และถือว่าเป็นครั้งแรกในคดีนี้
ที่มีการใช้เครื่องจับเท็จนั่นเองนะครับ

ยังไม่จบเป็นมหากราบอยู่เลยนะฮะ
เรื่องของการค้นหาความจริงว่า
ใครทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะฮะ